ถามแบบนี้ถ้ามีคนขอมาเสพยาบ้าที่บ้านยอมไหมคะ

ใครจะยอมเนอะต่อให้เป็นญาติกันเขาก็ไม่ยอมนะคะ
นี่ที่นครศรีธรรมราชค่ะลูกพี่ลูกน้องกันทะเลาะกัน
เพราะว่าฝั่งนึงเนี่ยจะมาเสพยาบ้าในบ้านอีกฝั่งนึงเขาก็ไม่ให้สิคะบอกว่าไม่ได้
แล้วทะเลาะกันเสียงดังฝั่งที่จะเสพยาก็เลยควักลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ออกมาขู่
ฝั่งนี้ไม่มีปืนแต่คว้ามีดได้ปักเข้าไปที่ราวนมซ้าย ตายเลยค่ะ
แต่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนกันนะคะเขาก็ยืนรอมอบตัวอยู่
เรียกตำรวจเรียกกู้ภัยกันมาแล้วปั๊มหัวใจแล้วก็กำลังเร่งนำส่งโรงพยาบาลอยู่
แต่สุดท้ายไม่ไหวนะคะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจสพท่าสาราแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
เหตุคนถูกแทงเสียชีวิตที่ตำบลโมคลาน อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอแค่กองเลือดกับปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ส่วนผู้ตายก็คือนายสมปองสุนทรวัยยี่สิบเก้าปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าสาราไปแล้ว
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล สภาพศพคือถูกแทงด้วยมีดเข้าที่เหนือราวนมซ้ายหนึ่งแผลนะคะ
คนแทงก็คือนายอัศดาวุฒิอายุสิบเก้าปีคนนี้ค่ะเขาก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะคะ นายอัศดาวุฒิเขาก็เล่าบอกว่าผมเป็นคนแทงเขาเอง
คือเรื่องจริงเกิดขึ้นตอนหัวค่ำผมเนี่ยยืนอยู่ข้างบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ทะเลาะกับนายสมปองคนตายนี่แหละเพราะนายสมปองบอกจะมาขอเสพยาที่บ้านอะ
ผมก็ไม่ให้เสพสิ ก็เลยทะเลาะกันหนักเลยทีนี้ค่ะ
แล้วอยู่อยู่สมปองก็ชักปืนลูกซองมาขู่ผมก็กลัวว่าเขาจะยิง
ผมเลยไปคว้ามีดแทงไปก่อน เพราะว่าถ้าลูกปืนพุ่งออกมาแล้วเนี่ยไม่ทันแน่ๆ
ผมก็เลยตัดสินใจแทงก่อนแล้วคนตายก็ฟุบลงกองกับพื้น
ญาติญาติก็รีบนำตัวนายสมปองไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนร่างของผู้ตายเนี่ยพอชนะสูตรเสร็จแล้วก็จะมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะคะ